คนเนี่ยแตกตื่นวิ่งหนีตายนะคะซึ่งบางคนก็วิ่งหนีไป
ด้วยใช้มือถือเนี่ยถ่ายถ่ายไว้เป็นหลักฐานแล้วก็มีภาพ
เลิกไปแล้วตั้งสองปีแต่ว่ายังมีความหึงหวงกันอยู่
นี่เป็นภาพหนึ่งภาพนะคะจากหนึ่งมุมในห้าง
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดของร้านเนี่ยค่ะ
ได้ยินเสียงปืนแบบนี้นะนะคะคนที่นั่งอยู่ในร้านก็ต้องวิ่งหนี
เอาตัวรอดไปหลบซ่อนอยู่ในที่ปลอดภัยนะคะและเหตุการณ์นี้ต้องยกย่อง
เจ้าหน้าที่รอปภนะคะเพราะว่าสังเกตเห็นว่าคนร้ายหลังจากก่อเหตุ
เสร็จเรียบร้อยแล้วเอาปืนไปทิ้งนั่นแหละเป็นจุดที่ปลอดภัย
เขาก็ตามไปรวบตัวคนร้ายไว้ได้แล้วก็นำตัวส่งตำรวจนี่นะคะ
ส่วนผู้ก่อเหตุเอามาฟังรายละเอียดกันหน่อยนะคะ
ผู้ก่อเหตุจับกลุ่มตัวได้แล้วเขาชื่อว่าเนี่ยสวมเสื้อสีเขียวเนี่ยนะคะ
นายนิรันดิลิ่มประสิทธิ์อายุสี่สิบเอ็ดปีค่ะ
ก่อเหตุก็คือเอาปืนลูกโม่ขนาดจุดสองสองไปยิงอดีตภรรยาก็คือนางสาวสุ
พัตราพงศ์เฉลียวสี่นัด จุดที่เขาไปยิงคือชั้นหนึ่ง
เป็นลานงานจัดแสดงสินค้าขายอาหารและเสื้อผ้ากระสุนพาดเป้าทั้งหมดค่ะ
ผู้ก่อเหตุเดินเข้าไปชกต่อยทำร้ายร่างกายอดีตพันรยาอีกครั้ง
จนได้รับบาดเจ็บ หลังจากถูกควบคุมตัว
นายนิรันดร์ถูกนำตัวไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่สพรัฐนาธิเบศนะคะ
รับสารภาพบอกว่าวางแผนก่อเหตุมาจากบ้านเลย
เนื่องจากหึงหวงอดีตภรรยาแม้ว่าจะเลิกรากันไปแล้วเกือบสามปีก็ตาม
แต่ยังคงรักอยู่ยังคงหึงหวงอยู่ ด้านภรรยาอดีตภรรยา
ที่ชื่อว่าสุพัตราเนี่ยเปิดเผยว่า อดีตสามีคนนี้
ราไปแล้วจริงเพราะฝ่ายชายติดยาเสพติดการงานไม่ทำ
ทำร้ายร่างกายเป็นประจำดิฉันอยู่ไม่ได้ค่ะ
และหลังจากที่เลิกรากันไปนายนิรันดิ์อดีตสามีคนนี้
ยังพยายามติดต่อตลอดเลยแต่ตัวเองไม่ยอมคุยด้วย
ไม่เคยยอมคุยด้วยเลยจนกระทั่งล่าสุดค่ะ
กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเธอก็ตังหิดตังหิดแล้วนะ
เพราะว่าในเฟซบุ๊คของผู้ก่อเหตุนายนิรันดิ์เนี่ยเขาโพสต์ภาพนี้เอาไว้ค่ะ
เอาปืนมาวางไว้แบบนี้เอากระสุนมาวางไว้แบบนี้
และข้อความคุณผู้ชมอ่านดูมันเป็นลักษณะของการข่มขู่
เธอเห็นภาพภาพนี้โพสต์นี้ไม่สบายใจค่ะ
เอาเรื่องนี้ไปโพสต์แจ้งความไว้แล้วนะที่สพปากเกร็ด
หลังจากนั้นตำรวจเดินทางไปที่บ้านของนายนิรันดร์แต่ไม่พบตัวค่ะ
และคืนวันเดียวกันเนี่ยยี่สิบหกกุมภาพันธ์นายนิรันดร์บุกมายิงปืนขู่ที่หน้าบ้านของเธอด้วย
จนกระทั่งวันที่เกิดเหตุก็คือยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ค่ะ
วันนั้นเธอมาขายของนะขายของที่ห้างนี่แหละจู่นายนิรันดิ์ค่ะเห็นแล้วเดินปรีเข้ามาเลย
ปรีเข้ามาที่ร้านแล้วก็ชักอาวุธปืนขึ้นมาจ่อยิง
ซึ่งเธอก็ระวังตัวอยู่แล้วเพราะว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์เนี่ยนะคะ
เห็นแบบนั้นค่ะกระโดดหนีแล้วก็วิ่งหนีต่อเลย
แต่นายนิรันดิ์ไล่ตามแล้วไล่ยิงไปด้วย
หลังจากนั้นนายนิรันดร์ค่ะก็วิ่งตามทันแล้วก็ลงมือทำร้ายร่างกายเธอด้วยการชกต่อยเนี่ยนะคะ
ฟังเสียงผู้เสียหายซึ่งก็คืออดีตภรรยาค่ะ

ตอนนั้น

บูธตรงร้านข้าวปูค่ะ

ใช่ค่ะช็อปอยู่ร้านป้าปูอะค่ะ

เพราะว่าเมื่อคืนนะคะพอเมื่อคืนเขาไปยิงที่บ้านแล้ว แล้วหนูไปแจ้งที่สภ.ปากเกร็ดแล้ว อ่าแล้วก็ตอนนี้เขาก็ อ่า

ไปแจ้งที่สพปะเก็ตเมื่อคืนตอนกี่โมง

เขาไปแจ้งก่อนคือเขาโพสต์ลงว่าเขาจะมายิงหนูหนูก็ไปแจ้งก่อนสายสืบ

จนเขามาตามที่ทำงาน
ตำรวจควบคุมตัวผู้ก่อเหตุไปที่สภนะคะแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหา
ก็คือพยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
พกพาอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนไปในเมืองโดยไม่ได้รับอนุญาต
และข้อหาอีกหนึ่งข้อหาเสพ
ยาเสพติดสามข้อหาแบบนี้

เพราะว่าตรวจปัสสาวะเป็นสีม่วง

สาเหตุที่เลิกกันหนึ่งในสาเหตุก็คือเสพยาเสพติด

มันมีงานวิจัยของสหรัฐน่าสนใจมากคุณผู้ชม
คือไอ้ลักษณะไปยิงในห้างเนี่ย

วิจัยบอกว่าถ้าเกิดว่าเกิดเหตุการณ์ที่หนึ่ง
จำได้ไหมกราดยิงที่โคราช
และหลังจากนั้นไม่เกินสิบสองวันครึ่งถึงสิบสามวัน